โอ้โหอันนี้แม่ค้าส้มตำสะดุ้ง
โอ้โหคนกินส้มตำสะเทือน
เพราะอะไรมะนาวกับมะละกอปรับราคา
เอ้าทีนี้ส้มตำที่เราไปซื้อมามะละกอจะได้กระปิ๊ดหนึ่งหรือเปล่า

และอาจจะไม่เปรี้ยวเป็นรสของน้ำมะนาวแท้ ก็มะนาว
มะนาวลูกหนึ่งแพงลูกหนึ่งตั้งแปดบาทนะคุณ

ไปประตูสู่อีสาน
ไปดูที่ตลาดที่โคราชก่อนเลย

ผักหลายชนิดเลยที่ปรับราคาขึ้น

มะนาวลูกเล็กเนี่ยลูกละห้าบาท

มะละกอมะละกอดำเนินมะละกอแขกดำเนี่ย

สำหรับเอาไปตำส้มตำเนี่ย

เพราะว่าเดิมโลละยี่สิบห้าบาท

แปลว่าส้มตำครกนึงต้องปรับราคาหรือเปล่า

ฟันอยู่ยังจึงราคาอยู่

ค่ะ
ยังขายราคาเดิมอยู่นะคะ
คำว่าถัวเฉลี่ยค่ะรายการ

จ้ะมันก็ยังพอได้อยู่
ไหนคุณบอกว่าแม่ค้ากัดฟันอยู่ไง
คือดิฉันว่าแม่ค้าท่านอื่นหลายคนก็คงจะรู้สึกอย่างนั้น
มันแพงจริง ใช่แล้วก็แม่ค้าท่านนี้เนี่ยพอเราไปสัมภาษณ์นะ
ก็ยังยิ้มเจือนอยู่เลยยังพยายามขายราคาเดิม
เอายังไหวอยู่ยังพอได้ นอกจากโคราชแล้วพาไปดูอุทัยหน่อยนะคะ ครับ
นักข่าวของเราก็ไปดูราคาผักที่หน้าตลาดสดสแก่เมืองอุทัยหน่อยซิ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงมะนาวพันธุ์พื้นบ้านนะคะ
ขายส่งหน้าสวนลูกดิฉันจะเปรียบเทียบยังไงดี
ไซส์เล็กกว่าลูกปิงปองคุณผู้ชมพอนึกภาพออกใช่ไหม

ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีเนี่ย
นาวลูกเล็กก็ราคาเพิ่มขึ้นมาลูกละห้าสิบสตางค์
ขายลูกละสามบาทห้าสิบแต่ถ้าเกิดเป็นลูกกลางเนี่ย
ลูกละสี่บาทลูกใหญ่สุดลูกละหกบาท
ผักพื้นบ้านขยับขึ้นเหมือนกัน

มันทุกอย่างมันเป็นวัตถุดิบของส้มตำหมดเลยอะ
ถั่วฝักยาวจากเดิมโลละสามสิบห้าใช่ไหม

หกสิบห้า โอ้โหคุณเกือบสองเท่าอะ

ราคาเดิมสามสิบตอนนี้โลละห้าสิบ ครับ
แตงกวาแตงกวาเอามากินแกล้มกับส้มตำใช่ไหม

ราคากิโลละยี่สิบห้าก็ปรับขึ้นมาเป็นโลละ

แพงแพงแม่ค้าปาดเหงื่อ
ทีนี้คุณผู้ชมดูหน่อยละกันค่ะ
พาไปดูที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทอง
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองอันนี้
เผื่อใครอยากได้มะนาวราคาถูก
บอกเลยนะว่าใครจะไปซื้อไปได้เลย

คือเขามีราคาแล้วแต่ไซส์นะลูกละบาท

ร้อยลูกอยู่ที่ร้อยหกสิบบาท

ขนาดใหญ่ร้อยลูกอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นลูกใหญ่หน่อยซื้อร้อยลูก
ก็ตกเฉลี่ยลูกละสามบาทห้าสิบตังค์อะไรแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นใครจะไปหาซื้อไปได้นะ
ย้ำอีกทีหนึ่งตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทอง
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ

เนี่ยถุงละสามร้อยใครบอกว่ามะนาวแพงมาที่ตลาดอ่างทองนะคะถูกถูกของเราถูกจริงจ้าถุงละ
มร้อย ลูกใหญ่มาก สามร้อย สามร้อยลูกใหญ่มากนะ
คะ เนี่ยร้อยลูกเต็มแล้วก็น้ำหนักก็หกกิโลขึ้นหกกิโลขึ้น นี่ร้อยลูกบาทแปดร้อยแปดสิบบาทนะคะ
มาซื้อได้นะคะที่ตลาดอ่างทองค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชม เห็นแบบนี้แล้วเห็นใจแม่ค้า ครับ
เดี๋ยวนะเราเล่าเรื่องข่าวแบบ
พวกวัตถุดิบส้มตำราคาแพง
นี่คุณผู้ชมดูอยู่จากร้อยเอ็ดเหรอคะ
คุณส่งมาบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าส้มตำร้อยเอ็ดถุงละ
โอ้โหต้องดูปริมาณหน่อย
พี่ถ้าพี่ถ่ายรูปมาได้ ขอดูปริมาณหน่อย

เนี่ยเพราะว่าเอาจริงนะพูดถึงส้มตำมันเป็นเมนูที่แบบ

แต่ถ้าเกิดว่าราคาแพงแบบนี้นี่ไม่รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้า
ส้มตำจะตรึงราคาเดิมได้อยู่อีกนานแค่ไหน
คือเขาบอกว่าราคาผักที่มันสูงขึ้นเพราะอากาศแปรปรวนไงคุณ
ก่อนหน้านั้นหนาวแล้วนี่กำลังจะเข้าแรงแล้ว
ช่วงจังหวะนี้แหละผักทุกชนิดมันจะราคาเพิ่มขึ้นนะครับ